ช่วงค่ำคืนนี้ห้าทุ่มครับเกมนัดเปิดสนามคู่ระหว่างกาตาร์กับเอกวาดอร์ก็จะเริ่มแข่งขันกันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งแน่นอน
แฟนบอลไทยได้ดูครบทั้ง หกสิบสี่ แมตช์แน่นะครับ แล้วก็โปรแกรมออกมาเรียบร้อยยังไงอย่าลืมติดตามข่าวสารในโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะครับ เพราะว่า
ก็จะได้ทราบนะครับว่าทุกช่องทางมีการถ่ายทอดตรงไหนบ้าง
เนื่องจากว่าทีวีดิจิทัลทุกช่องนะครับมีโอกาสได้ถ่ายทอดสดกันด้วย
ส่วนการเดินทางไปของทีมข่าว

ส่งทีมงานไปกันหลายคนเพื่อไปก่อติดฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับ
ส่วนการเดินทางจะเป็นยังไงนะครับ

รวมถึงความเคลื่อนไหวในเรื่องของที่พักแล้วก็ค่าอาหารที่มีข่าวว่ามันแพงหูฉี่นั้น
จะรับมือกันไหวหรือเปล่ากับแฟนบอลที่เดินทางไปชมนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ ฟุตบอลโลก สี่ ปีจัดขึ้น หนึ่ง ครั้งนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลคนไหนถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปเชียร์แบบติดขอบสนามสักครั้งในชีวิต และวิธีการเดินทางจากไทยสู่กาตาร์ในเวิลด์คัพครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีจะขออาสามาแนะนำครับ
ในวันนี้ ระหว่างกาตาร์ปะทะเอกวาดอร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้
วันนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีจะมาบอกเคล็ดลับการเดินทางไปยังกาต้าในช่วงบอลโลก
ที่ไม่ยากอย่างที่หลายคนคิด
เริ่มแรกจะต้องซื้อบัตรเข้าชมเพื่อเข้ากาต้า
หากไม่มีตามข้อมูลของสถานทูตไทยในกาต้าเปิดเผยว่า
จะไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม
ที่มีการนำบัตรมารีเซล ราคาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เรียลหรือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท
จากนั้นจองห้องพักปัจจุบันมีราคาสูงลิ้ว
หลายแห่งต่างปรับราคาขึ้นเป็นคืนละหลายหมื่นบาท
เพื่อดูห้องพักที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้เป็นหมู่บ้านแฟนบอล
มีราคาเริ่มต้นประมาณคืนละ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า บาท
ขั้นตอนถัดมาจองตัวเครื่องบินมีทั้งแบบบินตรงใช้เวลาบินเพียงเจ็ดชั่วโมง
หรือหากอยากประหยัดมีแบบต่อเครื่อง แต่อาจใช้เวลาบินนานถึงเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมง
ซึ่งราคาจะลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
ยี่สิบสอง ดอท คิว เอ เพื่อลงทะเบียนเข้ากาตาร์จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสิบ วัน
วันเดินทางเข้ากาต้าไม่จำเป็นต้องโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนหรือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
กาต้าเป็นประเทศมุสลิมมีกฎระเบียบปฏิบัติตามหลักศาสนาที่เคร่งครัด
ห้ามนำเข้าหมู หรือสิ่งที่มีส่วนประกอบของหมู เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าประเทศเด็ดขาด
นอกจากนี้ต้องมีการแสดงออกอย่างเหมาะสมกับสตรีในที่สาธารณะ ไม่ฉะนั้นอาจถูกดำเนินคดีทางกฎหมายได้
และหากประสบเหตุเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือติดต่อสถานทูตไทยในกาตาร์ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก
หรือโทรไปที่รหัสโทรศัพท์ทางไกล
บวก เก้าเจ็ดสี่ ตามด้วยหมายเลข สามสามแปดศูนย์ เก้าศูนย์หกสอง หรือ เก้าเจ็ด
บอลโลกในปีนี้ก็แข่งขันกันเต็มๆหนึ่งเดือนเลยนะครับ
ยังมีเวลาให้แฟนบอลเปลี่ยนใจเดินทางไปเชียร์แบบติดขอบสนามได้ที่กาตาร์นะครับ
ทันทัศน์วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ส่วนเรื่องของการเปิดฉากเตรียมฟาดแข้งนะครับแน่นอน
ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตครับก็ ไปกันแบบที่เราเห็นนี่แหละครับ
เดินทางกันสามคนนะครับอย่างที่น้องปั๊บได้รายงานเมื่อสักครู่นะครับ
ไปถึงกาต้าเตรียมความพร้อมกันล่วงหน้านะครับ
เส้นทางต่างเนี่ยก็แน่นอนแหละครับต้องวางแผนกันล่วงหน้านี่หลายเดือนเลยนะครับ
แฟนกีฬาชาวไทยก็ติดตามได้ครบทุกช่องทางทั้งทางทีวีแล้วก็ออนไลน์ในสื่อของไทยรัฐเนี่ยแหละครับ
นักข่าวนะครับน้องต้อมธนรัตน์นะครับแล้วก็มีน้องปุณปุณวิทย์รวมถึงน้องปั๊บทันทัศน์นี่แหละครับ
ทั้งหมดเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยังมีทีมข่าวที่อยู่ในไทยพร้อมจะเก็บตกประเด็นมากมายนะครับ
เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเต็มอิ่มแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน ครบ หนึ่ง เดือนครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เลย
นอกจากนี้ครับสายการบินกาตาร์ก็จัดทำข้อมูล บนจอนะครับหน้าที่นั่งให้แฟนๆเนี่ยได้ดูทั้งสนามและมีบริการดูบอลแบบสดๆด้วยนะครับระหว่างทาง
นี่ก็ถือว่าเป็นความคึกคักที่มันเกิดขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะช้าไปหน่อยสำหรับบ้านเรานะครับสำหรับฟุตบอลโลก
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ชัดเจนว่าได้ดูกันครบแน่ๆครับ